เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมาหน่อยนะครับ
แถวแยกสะพานควาย

ถูกต้องเผื่อใครเจอแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

แต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาตกอกตกใจนะ
แล้วก็ขับรถมาแล้วไปย้อนสอน

มีตำรวจตามมันมาตั้งแต่ดอนเมืองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

นี่ฮะยังไม่ยอมลงจากรถนะครับ

เอาที่ล็อกล้อมาล็อกไว้ก่อนแล้วนะฮะ

นี่ตำรวจก็ต้องพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมนะฮะ
อยู่ดีจะถอยหลังจะย้อนสอนจะกลับรถอะไร
กลับได้ที่ไหนอะ มันไม่ได้ค่ะ

ค่ะ มันไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงค่ะ จะกลับยังไง

นี่สอนอบังซื้อนะฮะต้องมาระงับเหตุ
อ่านี่มีกล้องนะ
ตอนที่เขาขับตามนะฮะที่ตำรวจไล่ตามนะครับ
กระบะคันนี้เนี่ยอีซูซูสีดำนะครับ
ขับมาอย่างเร็วเลยนะฮะจากฝั่งผนโยธินขาออก

ขับผ่านตู้จราจรแยกกำแพงเพชร
หยุดกระทันหันค่ะแล้วถอยหลังย้อนสอน เออ เออเอาสิ
ตำรวจก็นี่ได้รับแจ้งเหตุก็ต้องมาตรวจสอบแล้วครับ
หยุดอยู่แถวแยกสะพานควาย ถูกปิดล้อมนะ
พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ลงมานะ
โอ้โหผู้นี่เขาก็พยายามจะขับรถหนีนะฮะ

ตอนนั้นภรรยาของคนขับรถเนี่ยอุ้มเด็ก
เป็นเด็กหญิงอายุเก้าเดือนอยู่ด้วยนะครับ

เธอก็บอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าสามีเธอเนี่ยเมายาบ้าแล้วหลอน

ขับชวัดเฉวียนขับแบบเหมือนกับหนีใครเนี่ยฮะ
พูดบอกมีคนตามฆ่าตลอดทาง
เดี๋ยวดูตรงที่ตำรวจพยายามบอกให้ออกมามอบตัวหน่อยนะฮะ

ดนตรีแค่พูดดอยากมากน้อยแต่ไหนทางกรอบส้ายก็เอาล่ะ
ย
สุดท้ายก็ได้ตัวมานะครับผู้ชายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ระงับเหตุได้ตอน สิบหกนาฬิกา ก็ถูกนำตัวไปสอบสวนดำเนินคดี
ต่อแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือเรื่องขับรถโดยประมาทไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะก็ไม่ต้องสืบ สีม่วง ค่ะ
นะคะ เพราะภรรยาก็บอกว่าสามีเนี่ยเมายาบ้าแล้วหลอน บอกมีคนตามฆ่า ขับรถแบบหนีไปเรื่อย